นี่แหละเจ้าของที่เขาชอบพูดถึงไงอ้วนร้อยเมีย เอาเลย

ทำให้ฉันรู้เลยว่าหมอที่ทำให้ฉันเนี่ยเก่งที่สุด

ผมเนี่ยไม่ได้จะถามหมอนะอันนี้

ทำไมไม่มีคอนเทนต์อื่นจะเล่นแล้วเลย

เธอแบบว่าเชยมากเลยอะ
เธอเป็นคนชั่วเธอเป็นคนเลวมึงไอ้ อีบ้าแยงเจ๊

นี่เธอลองคิดดูสิเขาไม่มีทางหารูปฉันได้เลย

มาเลยดิไม่มีทาง